คุณผู้ชมเห็นพี่ดาวเนี่ยรายงานเรื่องสภาพอากาศเรื่องของความหนาว
เนี่ยให้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ย
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับอากาศหนาวเย็นหรือเปล่า
เห็นรถนี่ไหมรถนี้เป็นรถขนสัมภาระนะนู่นคันนู้น
แล้วปรากฏว่าคนขับรถเนี่ยเสียชีวิตอยู่
แล้วนี่ไงเลยต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถนะ
อันนี้คืออู่นพกิจอยู่ในตัวอำเภอนางรองค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนี่นี่เห็นข้างรถคุณผู้ชม
นี่เป็นรถขนสัมภาระของหมอลำชื่อดังระเบียบวัฒนศิลป์ ครับ
ช่วงนี้นี่เราเห็นข่าวเกี่ยวกับคณะนี้เป็นข่าวบ่อยอยู่เหมือนกัน
ขณะนี้เพิ่งจะโดนโจรมาขโมยของ
กำลังทำการแสดงอยู่พวกมายกเขาข้างล่าง
ใช่ค่ะแล้วนี่นี่เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
นี่คนขับรถนะนอนอยู่ตรงนี้อยู่ ตรงใต้รถเนี่ยค่ะ อ๋อครับ
นายสงครามเขยนอกอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาเป็นคนขับรถขนสัมภาระคันนี้นี่แหละ
แล้วสภาพเมื่อกี้คือใส่กางเกงยีนสวมเสื้อแขนยาวสีม่วงเนี่ยนะ

น่าจะเสียชีวิตมาประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ
ตรวจสอบดูก่อนว่าตามเนื้อตามตัวมีบาดแผลไหมโดนทำร้ายอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนะแต่สิ่งที่เจอเนี่ยเจอพวกห่อยายาแบบหลายอย่างอะ
เพราะว่ารถเนี่ยมาเปิดแสดงคือเขามีหมอลำคณะนี้มาเปิดแสดงที่อำเภอนางรอง
ทีนี้ ซ่อมเสร็จเนี่ยตอนสี่ทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบแปดนะ
มา ยี่สิบเจ็ด ซ่อมเสร็จ สี่ทุ่มยี่สิบแปด
แล้วตัวคนขับเนี่ยนั่งรอทั้งวันเลยไม่ได้ไปไหนรอจนรถซ่อมเสร็จอะ
แล้วคนขับบอกว่าเดี๋ยวขอนอนพักที่รถก่อนละกัน
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะไปขนของ ครับ

ส่วนสาเหตุไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
แต่ช่างประจำอู่เนี่ยนะเขาบอกว่า
คืนวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยอากาศมันหนาวมาก
มันหนาวจัดมากไม่รู้ว่านี่เป็นสาเหตุหรือเปล่า
หรือ หรือเอ๊ะห่อยาต่างเนี่ยที่พบอยู่ในรถ
หรือมีโรค เกี่ยวกับโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหน้าที่ของตำรวจหลังจากนี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อไปชนะสูตรต่อด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็เหตุการณ์เมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันไงว่า
เกิดขึ้นกับหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ย
มันมีสองเหตุการณ์นะอย่างที่บุรีรำเนี่ยก็คือเมื่อยี่สิบเจ็ดธันวา
โมยกระเป๋าใช่ไหมขโมยกระเป๋าของพระเอกหนุ่มประจำวงอะ
แพทย์พีรพัฒน์นะคะ แล้วก็ขโมยทรัพย์สินของเพื่อนร่วมคณะด้วย
อันนี้คือเหตุการณ์หนึ่งเพิ่งเล่าไปวันก่อนเอง
ใช่ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มาเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่ขโมยแล้วเป็นคนขับรถขนสัมภาระเสียชีวิต
เอาเป็นว่าในช่วงสิ้นปีน่าจะมีงานเข้ามาเยอะ
หวังว่าดำเนินการแสดงอย่างราบรื่นก็แล้วกัน